ช่วงนี้บางทีเราก็ต้องสั่งอาหารมาทานบ้าง

แต่เราคิดว่าเฮ้ยมันจะมีเชื้อโรคปนมาไหม

ฉีดลงไปในอาหารก่อนที่จะทานเลยเพราะว่าคิดว่ามันจะฆ่าเชื้อโรคได้
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ามันเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะ

ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง

เขาก็เลยเอาไปฉีดพ่นลงไปในอาหาร
เพื่อคิดว่าป้องกันเชื้อมันจะแพร่มา
หรือมีเชื้อโควิดปนมาในอาหาร
ต้องบอกอย่างนี้ว่าทางนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรา
ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมสุขภาพและโฆษกรมอนามัย

แต่เขามักจะใช้ในการผลิตในอุตสาหกรรมประเภท
เครื่องสำอางเวทสำอางต่างรวมถึงอาหารเครื่องดื่ม

หลายคนบอกเออแอลกอฮอลเรายังดื่มได้เลย

มันจะมีความเข้มข้นน้อยกว่า
สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมัน ไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้

แต่แอลกอฮอลที่เราต้องฆ่าเชื้อโรคจะต้องเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ซึ่งองค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกาเขาก็ระบุว่า
ความเสี่ยงจากการติดเชื้อผ่านทางอาหาร
และภาชนะบรรจุอาหารนั้นจริงแล้วมีค่อนข้างต่ำนะคะ
ดังนั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยแนะนำยังไง
ให้กินอาหารที่สดใหม่และปรุงสุก
ด้วยความร้อนอุณหภูมิเจ็ดสิบองศาเซลเซียสขึ้นไป

กลางส่วนตัวไม่ใช่คนนี้จับแล้วคนนั้นจับต่อ
ไม่ได้ตอนนี้เราต้องแยกช้อนกลางของใครของมันแล้ว
และปฏิบัติตามมาตรการ
ด้วยใช่แล้วตามมาตรการนี้เราป้องกันตัวเองได้ระดับหนึ่งแน่นอนนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าแอลกอฮอล์ที่เราใช้ล้างมือกันอยู่เป็นประจำในทุกวันนี้
แต่ไม่แนะนำให้ไปฉีดพ่นไม่ควรเลยดีกว่า
ใช้คำว่าไม่ควรฉีดพ่นลงบนอาหารโดยตรง
เพราะสเปรย์แอลกอฮอลทุกชนิดนะคะ
ไม่ควรฉีดลงบนอาหารและมันจะมีอันตรายถึงชีวิตได้นะจ๊ะ

ก็คือต้องทำให้มันสุกอะค่ะ
ถึงจะเป็นวิธีฆ่าเชื้อโรคที่ถูกต้อง ใช่

สมมุติว่าซื้อขนมจีนมาหรืออะไรเอาไปนึ่ง

มันสามารถจิบหยิบจับอะไรทานได้เลย

จะเป็นห่วงนะเลยมาเล่าสู่กันฟัง